ลักษณะอดีศรว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อพักก้าวไกลเนี่ย

สติ๊กเกอร์แอปเปิ้ลแดงกังฟูแพนด้า
คือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทางกรทพต้องออกมาบอก

ความจริงแล้วในความหมายของคนขับรถเนี่ยเขาจะรู้กันอยู่
เอาขอดูสติ๊กเกอร์ก่อนเดี๋ยวค่อยดูคลิปนะ
มีสติ๊กเกอร์ไหมที่คุณวิโรธเนี่ยเขาเริ่มต้นโพสต์เอาไว้ก่อนเลย

พระอาทิตยิ้มแฉ่งค่ะอันนี้คุณวิโรธตั้งชื่อให้
แล้วมันมีเลขห้าอยู่ด้วย อ่ามันมีเลขห้าอยู่ด้วย เป็นเวอร์ชั่นเหรอคะ
คุณวิโรธบอกเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันห้า อันนี้โพสต์ตอนหลังละ
โพสต์ตอนหลังที่ตอนที่มาแกะแล้วต้องขอดูอันนี้ก่อนนี่เห็นไหม
นี่ฮะ ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตามวาระการ มีสีฟ้าแล้วก็มีสีแดง
สีแดงนี่จะเป็นเลขหกแล้ว มีหลายสิ่งหลายอย่าง นี่อันนี้เป็นเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไปนะ
ว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะคุณวิโรธเนี่ยโพสต์เอาไว้นะฮะภาพแรกเนี่ย
คืออันที่เป็นสีฟ้าฟ้า ที่เป็นข่าวตอนแรกเลยนะฮะ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งสีฟ้า
มีคนร่ำลือกันว่า ต่อให้บรรทุกเป็นร้อยตันขับผ่านฉลุย
เพราะปกติแล้วเขาต้องตรวจเรื่องของการบรรทุก
มันจะมีเวลาขึ้นทางด่วนหรืออะไรอย่างนี้
มันจะมีด่านทางซ้ายเลยที่เป็นด่านชั่งน้ำหนักอะพี่อุ๋ยมันต้องผ่านด่านตรวจ น้ำหนักเกิน
นี่ผ่านไม่ได้นะ ถนนพังหมด อ่าแต่คุณวิโรจน์บอกนี่เขาบอก ต่อให้บรรทุกเป็นร้อยตันก็ขับผ่านฉลุยแถมไม่ต้องเสียเวลา ปรับค่ะ ผิดกฎหมายค่ะ
กลไกคือจะมีองค์กรลึกลับไปไล่เคลียร์แล้วเหมาจ่ายไปก่อน จากนั้นจะผลิตสติ๊กเกอร์ Easy Pass พิสดารซึ่งไม่เกี่ยวข้อง

พิเศษ ผลิตออกมาแล้วเอามาจำหน่ายให้กับรถบรรทุกต่างๆในราคา
หลักพันบาทต่อเดือนตามระยะทางแล้วก็จำนวนด่านอย่างเช่น
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นสีฟ้าใช่ไหม แบบนี้จะดวงละ
พิษดารแบบนี้ไม่มีกลไกอิเล็กทรอนิกส์อะไรเลย ใช้แค่ตาสังเกตเห็นปุ๊บเป็นอันว่ารู้กันไม่ต้องเลิ่กลั่กแต่รับ
รองผ่านฉลุย ลุยไม่ยั้ง
ไม่ต้องชั่งให้เสียเวลานี่อย่างเช่นแบบนี้กระต่ายน้อยคอยรักนะฮะ
เอาเป็นว่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับพอโพสต์ไปอะทีนี้เรียบร้อยเลย โอ้โห คนพูด อืม
ถึงกันเยอะมากและล่าสุดวันนี้ คุณวิโรจน์นะฮะที่เปิดประเด็นนี้
ออกมาเนี่ยเพราะคุณวิโรธเขาคำนวณเสร็จสับเลยนะ ถ้าคัน ค่ะ
ละหลักพันแบบนี้ทางใกล้ทางไกลกี่พันกี่พันคำนวณมาแล้ว
เนี่ยยอดคอรัปชันเนี่ยมันลาวตก สองหมื่นล้านบาทได้อะ เออ
ล่าสุดกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยพอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเขาสั่ง
สติ๊กเกอร์เนี่ยทิ้งออกกันหมดแล้วฮะ อืม เกอร์ติดรถบรรทุกอันนี้มีความลับซ่อนอยู่
ที่สสวิโรจน์เปิดประเด็นจนนำไปสู่การขุดคุ้ยที่เรียกว่าส่วยสติกเกอร์ รูปนี้คุณวิโรจน์ได้โพสต์ลงในทวิตเตอร์แล้วถามว่ามันหมายถึงอะไร
และนี่คือข้อมูลที่เราได้มาครับ สิ่งนี้เรียกว่าส่วยสติกเกอร์
เป็นเหมือนป้ายที่บอกว่าตำรวจไม่จำเป็นต้องเก็บเงินรถคันนี้
เดี๋ยวดู นะฮะกำลังทยอย แกะ รูปส ติกเกอร์ กระต่าย สีฟ้า วิโรจน์เปิดประเด็นที่นำไป สู่การ ขุดคุ้ยที่เรียกว่า สื่อสติกเก
พร้อมกับข้อความบอกกระต่ายน้อยเริ่มถูกปล่อยคืนสู่ป่าแล้วครับ
มีไหมอันที่ลอกลอกสติ๊กเกอร์นะฮะกระต่ายน้อยคืนสู่ป่า

ใช่นี่ไงให้สมาชิกทุกคันแกะสติกเกอร์กระต่ายและอันเก่าออกให้หมดครับ

ให้สมาชิกทุกคันแกะนี่นะคลองขลุงนี่ กำแพงเพชร
ขานุบรรพฤษหนองสังเลี่ยงเมืองกรกพระอุทัยมโนรม

นี่นี่เหรอกระต่ายน้อยคอยรักเลขสี่
มีไหมที่แกะมันจะเป็นคลิปอยู่
เขาจะแกะจากหน้ารถเลยแล้วไปแปะที่ต้นไม้
ที่คุณวิโรธบอกโอ้โหนี่กระต่ายน้อยคืนสู่ป่าแล้วครับ
เดี๋ยวถ้ามีแล้วบอกกันแล้วกันนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ไอ้สติ๊กเกอร์ต่างเนี่ยนะฮะ มันมีหลายอย่างเหลือเกิน

มีอะไรก็เอามาให้ดูนะฮะ

อันนี้เลขหกนะพระอาทิตย์สีแดงมีเลข

อันเก่ากำลังไล่จับกลุ่มมีอันใหม่อีกแล้ว

หวังว่ากรมทางหลวงและกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ไม่น่าจะยอมให้สติ๊กเกอร์พระอาทิตยิ้มแฉ่งเวอร์ชั่นหก
มาติดบนกระจกรถบรรทุกเย้ยกฎหมายอย่างแน่นอน
คุณวิโรธเคยออกมาให้ข้อมูลเรื่องสวยรถบรรทุกนะฮะ
ที่เป็นรูปพระอาทิตย์ยิ้มสีฟ้ากระต่ายสีฟ้า บอกว่า ต่อให้บรรทุกเป็นร้อยตันก็ขับผ่านฉลุยแล้วคันหนึ่งก็หลากหลายพัน แล้วบอกนี่คือปัญหาใหญ่ อืม
เพราะจำนวนรถบรรทุกในไทยเนี่ยปัจจุบันมีมากกว่าหนึ่งล้านคัน
ถ้ารถบรรทุกสักครึ่งหนึ่งนะ ต้องมาแปะสติ๊กเกอร์
นั่นเท่ากับว่าปีปีหนึ่งมูลค่าการคอรัปชัน
มากกว่าสองหมื่นล้านบาทเลยนะ อื้อฮือ
เอาแล้วถนนหนทางที่แบบบรรทุกน้ำหนักเกินแล้วขับผ่านไปได้
ก็ที่ถนนมันพังพังพังพังพังนี่พอเห็นนี้ด้วยไหมคะ
คือแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ค่าค่าช่างอะไรพวกนี้
เวลาทำผิดอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วเราต้องไปซ่อมถนนอีกนะไม่ได้ สิ
ต้องไปเสียงงบซ่อมถนนอีก ภาษีก็จ่ายไปเป็นงบประมาณ
ในการซ่อมถนนแล้วซ่อมถนนอีก คือพอคุณวิโรธเขาใช้คำว่า Easy Pass
ซึ่งไม่ได้หมายความถึงทางสติ๊กเกอร์ของจริงหรือว่าไอ้ Easy Pass
ผ่านด่านจริงจริงของทางการทางเขาหรอก เป็นการเปรียบเปลยค่ะ
ทางการทางพิเศษนี่ออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าการทางพิเศษไม่ได้ออกสติ๊กเกอร์รูปพระอาทิตย์ยิ้มสีฟ้า เพราะการทางพิเศษอนุญาตเฉพาะรถสี่ล้อซึ่งการออกมาชี้แจงเนี่ยคุณวิโรจน์บอกว่าขอ
องค์กรลึกลับไหนก็ไม่รู้ นะฮะ คุณ ผู้ชมส่งมาด้วยนะบอกว่าตัวเลขที่อยู่บนสติกเกอร์เนี่ย
เป็นตัวเลขที่บอกเดือน อ่าเพราะมันจะเปลี่ยนทุกเดือน
สติ๊กเกอร์มันเขาจะมีให้ใหม่ทุกเดือน จะได้แบบว่ามีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปจะได้ไม่ดูแล้วยังไง
เขาต้องรู้อันนี้คุณอรัชพรเดือนห้าไง เดี๋ยวคุณเอามาทำซ้ำหรือว่าเปลี่ยนเลขเป็นเลขหกอะไร
มามั่วนิ่มไม่ได้ เพราะเดือนหกเขาต้องสีส้ม เก็บทุกเดือน อ่าเปลี่ยนใหม่ทุกเดือน นี่
เราเนี่ยไปสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณสุภศักดิ์รุ่งเจิดฟ้า เป็นที่ปรึกษาสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะ
เขาบอกว่าวงการรถบรรทุกเขาก็ไม่ได้เรียกหรอกว่าอีซี่พงอีซี่พาสน่ะ เรียกอะไร
เขาเรียกสวยสติ๊กเกอร์ โอ้ย เรียกกันเอาว่ากันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
เรียกทำไมยากแล้วสวยสติ๊กเกอร์เห็นภาพกว่าไหม เห็นเลย นี่
มีหลายรูปแบบมากห้าสิบหกสิบป้ายก็มีมาแล้วแต่ละป้ายก็เปลี่ยนไปทุกเดือน
ปัจจุบันสวยสติ๊กเกอร์มีให้เห็นเยอะค่ะไม่ใช่แค่สติ๊กเกอร์ที่คุณวิโรจน์ออกมาโพสต์แฉนะคะ
ลองดูลองดูไล่เรียงให้ดูกันหน่อยอืมไปดูสติ๊กเกอร์ใจแอ้น สติ๊กเกอร์ใจแอ้นนะคะ
จากการ์ตูนญี่ปุ่นชื่อดังเรื่องโดราเอมอน ใครมีใจแอนแปลว่าคุณต้องจ่ายคันละ เจ็ดพัน ต่อเดือน
บรรทุกได้หกสิบห้าตัน วิ่งสะดวกครอบคลุมหกจังหวัด
กาญจนบุรีอายุทยานครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีและกรุงเทพมหานคร
แต่ถ้าคุณจะเคลียร์กับทางหลวงคุณต้องจ่ายเพิ่มนะ
เพิ่มอีกประมาณ สองถึงสามพัน บาท แล้วใช้ได้แค่ สองถึงสาม เดือน เป็นแพ็กเกจค่ะ
เอาไปดูสติ๊กเกอร์เรารักประเทศไทยกันหน่อยดีไหมคะโอ้โห
เรารักประเทศไทยเหรอ คุณพี่อุ๋ยเคยเห็นไหมมิ้นเคยเห็นสติกเกอร์นี้นะ
แต่เห็นมันติดอยู่ที่รถเก๋งเพราะมันเป็นสติ๊กเกอร์ที่ใครจะมีก็ได้
แต่นี่สติ๊กเกอร์เรารักประเทศไทย อันนี้วิ่งได้เฉพาะตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
โซนภาคอีสาน ถูกต้องราคาค่าธรรมเนียมนู่นพุ่งไปเลย สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนต่อคันนะคะ
แพงนะแต่น้ำหนักก็เพิ่มมากขึ้นไงเมื่อกี้นี้เจ็ดพันได้เท่าไหร่เจ็ดพัน
นี่ได้แค่หกสิบห้าตันถ้าสองหมื่นห้าก็เอาไปเลยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยตัน
มันมันโอ้โหตันหนึ่งก็พันกิโลกรัม ผ่านตาชั่งแบบฉลุยฉลุยไปเลย นี่เรารักประเทศไทยจริงๆเหรอ นี่รักจริงๆเหรอ อาจจะรักแค่
พาะบางกลุ่ม เอ้าเปิดราคาสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกจากข้อมูลกันหน่อยดีกว่า
ด่านเล็กจิ๋วสามพันถึงห้าพันบาท ด่านกลางห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
ด่านใหญ่แสนหนึ่งค่ะ ถ้าคุณต้องเคลียร์กับโรงพักใหญ่ คุณต้องพุ่งไปละแสนถึงสองแสนบาท
ถ้าเป็นโรงพักภูทรเอาลดศูนย์ให้หมื่นถึงสองหมื่นบาท
รูปแบบการเก็บแบ่งหลักสองรูปแบบ
เส้นทางวิ่งระยะสั้น สามพันถึงห้าพัน บาทแต่ได้แค่จังหวัดตัวเองเท่านั้น
เส้นทางระยะยาวข้ามจังหวัดได้หลายจังหวัดเรทราคาจะอยู่ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
แล้วก็แยกเป็นโซนพื้นที่ภาคต่างๆ อีสานก็เรทหนึ่งเหนือเรทหนึ่งใต้เรทหนึ่งสติกเกอร์แตกต่างกันไป
ว้าวซ่าจริงๆคุณผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์มานะอหอที่ไม่ใช่โอ้โหอะค่ะ ครับ
อื้อหือ อื้อหือสละอือนี่ยาวมาเลย อ่า
นึกว่าอ่า อาฮ่าเหรอคะ สร้างสรรค์เหมือนกันนะ คือ
คือทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางรถบรรทุกอะนะ
อย่างอันนี้ข้อมูลจากจากใครนะ ที่ปรึก
คุณสุภศักดิ์เป็นที่ปรึกษาสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยค่ะ
หรือว่าไปเจอบรรดาพี่ที่เป็นโชเฟอร์รถบรรทุกนะ
คือปกติเรื่องราวแบบนี้เนี่ยเวลาลงไปถามคนที่เขาเป็นคนที่จะต้องไปจ่ายสวยจ่ายสินบนอะไรให้กับกับเจ้าหน้าที่อะ

นี่เขาแฉเขาเขาพร้อมใจกันแฉหมดเลยนะ

นี่คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าอันนี้ไม่ได้เรียกรักประเทศไทยเรียกรักแบบลอลิงรักประเทศไทย
บางคนบอกว่าโอ้เจ็ดสิบถึงร้อยตันขนยากันไปแล้วบ้างหรือยังเนี่ย มันไม่ต้องตรวจเลยเหรอ

เขาบอกโอ๊ยคุณประชาชนก็รู้กันทั้งนั้นแหละ
อาจจะมีแต่ตำรวจละมั้งที่ไม่รู้
สวยสติ๊กเกอร์เนี่ยมีมานานแล้วแบ่งง่ายสามชนิดแล้วกันผมบอกให้คุณง่าย

สติ๊กเกอร์รูปกระต่ายหรือรูปสัตว์ต่างที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
อันนี้เนี่ยเด็กเด็กเอาไว้ติดผ่านด่านทั่วไประยะใกล้แบบไม่ข้ามจังหวัด อืม
แต่ถ้าเป็นทรงกลมรูปพระอาทิตย์อันนี้ไว้ผ่านด่านจุดต่างโดยไม่ต้องถูกตรวจ

วิ่งได้ทุกเส้นทางด้วยนะคะทางไกลก็ได้ข้ามจังหวัดก็ได้

ตัวการ์ตูนชินจังเอยโดราเอมอนใจแอ้น
ได้เห็นตัวการ์ตูนปุ๊บเป็นที่รู้กันว่า
วิ่งในพื้นที่ที่มีปัญหาข้อพิพาท
อันนี้เป็นการตกลงกับเจ้าหน้าที่ผ่อนปลนให้ไม่ถูกเรียกตรวจค่ะ

ท่านผู้ชมครับมีคลิปที่ชาวบ้านที่ราชบุรี

แล้วก็มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับ
หลังไปเจอรถบรรทุกขนดิน

แล้วยังขับปกติก็จะต้องมีเวลาใช่ไหม

ว่าจะช่วงไหนบ้างที่วิ่งได้

คนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาอ้างกับคนถ่ายคลิปว่ายังไง
นี่นะฮะ
เย็นนะฮะจะ แบกน้ำหนักกันมาเลยนะฮะ

สังเกตดูง่ายๆเลยนะฮะ
นะครับ นี่นะฮะ
ผลจากการที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะฮะ
ออกจากบ่อดินก็ เต็มกล่องนะฮะ

เออไม่เป็นไรหรอกหกโมงกว่าแล้วเขาเลิกวิ่งแล้ว

เออนั่นแหละก็จะได้รู้กันนะว่าเสียให้ใคร
นี่เห็นไหม อ่า ตกเย็นๆนะฮะจะ แบกน้ำหนักกัน มาเลยนะฮะอย่า แบก น้ำหนักกันนะฮะ
นี่เป็นถนนเส้นทางหนองม่วงตำบลวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดรัชบุรีนะครับ
พ่วงขนดินออกมาจากบ่อดินอย่างน้อยสี่คัน
คลิปนี้บอกว่าถ่ายไว้เมื่อ ยี่สิบสาม มกราคม หกหก นะฮะ สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที
อีกคลิปหนึ่งนะครับบนถนนเส้นบ้านกลุ่มตำบลดอนใหญ่อำเภอบางแพ
ชาวบ้านไปถามคนขับ ที่ขนดินมาเต็มคันรถแล้วขับเกินเวลา
ถามแบบตรงนะฮะคำตอบก็ได้แบบตรงนั่นแหละครับ
ไหนอะ นั่นน่ะสิ สาราเหรอคะ นั่นน่ะสิ คุณวิโรธก็บอกเป็นองค์กรลึกลับ
ที่ออกสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวต้องรอฟังคุณวิโรธว่า
องค์กรไหนองค์กรลึกลับองค์กรไหนก็ไม่รู้
ร้องเรียนมากับสื่อเนี่ยไม่ได้แจ้งเพิ่มนะครับว่าว่าสุดท้ายแล้วบรรดา โชเฟอร์รถบรรทุกเหล่านี้เขาต้องเสียให้ใครแบบไหนยังไง
บางทีก็เขาก็ต้องจำใจเสียนะ
แต่มันก็ไม่ใช่อะมันก็แหมก็แสดงว่าคุณก็ต้องการจะบรรทุกเกิน

ใช่ไหมแล้วพอมีเจ้าหน้าที่แบบอะอยากทำผิดกฎหมายใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้

ออกเป็นสติ๊กเกอร์เขาก็อาจจะจ่ายแบบนี้ถูกกว่า ถูกกว่าเสียค่าปรับอืม
อย่างนี้เนี่ยมันโอ้โหตายแล้วประเทศไทย
ไปดูคนขับรถบรรทุกในโซน สระบุรีกันหน่อยนะคะ
คือเขาให้ข้อมูลกับคุณกิติศักดิ์วันนี้ติลงพื้นที่นะฮะ
กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนี่เห็นไหมฮะติลงพื้นที่มา
คือเขาให้ข้อมูลกับเรานะครับโชเฟอร์รถบรรทุกที่โซนเส้นสระบุรีนะครับ
บอกว่าส่วนใหญ่บริษัทรถบรรทุกเนี่ยจะยอมจ่ายสวยให้ตำรวจ
อันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะ
แต่เขาบอกส่วนใหญ่เนี่ยคนขับรถบรรทุกจะจ่ายสวยให้ตำรวจ
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นค่าดูแลกัน ส่วนใหญ่ก็คือสายที่วิ่งประจำฮะ
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะจำทะเบียนรถหรือว่ารถของบริษัทนั้นได้
จ่ายก็เพื่อให้สามารถผ่านด่านตรวจได้แบบสะดวกสบายไม่ถูกเรียกตรวจ
ซึ่งอาจไม่ต้องมีการติดสติ๊กเกอร์อะไรด้วยซ้ำ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบริษัทหรือว่านายจ้างเนี่ยเขาจะไปจัดการเคลียร์ไว้ให้
เพื่อให้ลูกน้องสามารถขับรถขนส่งสินค้าได้อย่างสะดวกสบาย
แล้วในพื้นที่เขาจำกันได้อยู่แล้วว่าอ๋อรถของบริษัทนี้ผ่านได้
แต่หากไม่มีการบอกให้ตำรวจดูแลลักษณะเป็นค่าดูแลกันเนี่ย
จะมีการตรวจแล้วก็เอาผิด
คือทางพี่โชเฟอร์นี่เขาบอกว่าเอาผิดทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักนะ
สัญญาณไฟครบไหม ผ้าใบคลุมสินค้ามีหรือเปล่า
นี่ เขามาสิเดือนละเท่าไหร่
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริงๆนะคะ
เรื่องสวยอีซี่พาสสวยรถบรรทุกสวยสติ๊กเกอร์
หรือว่าแล้วแต่ที่หลายคนจะเรียกค่ะ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดด่านตรวจตำรวจทางหลวงวังมะนาว

ก็เป็นการลองสุ่มตรวจสอบดูนั่นแหละนะคะ
ปรากฏว่าจากที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูเนี่ย

ไม่เห็นรถบรรทุกที่ติดสติ๊กเกอร์รูปกระต่าย
หรือว่าดอกไม้สีฟ้าหรือพระอาทิตยิ้มแฉ่งเนี่ย

อ่า

ลองไปสุ่มตรวจดูไม่เห็นเลยจริงนะคะ
ก็เลยไปสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงประจำจุดวังมะนาว

ตรงนี้เนี่ยเป็นการตั้งด่านกวดขันตามปกติ
วดขันผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับพรบจราจรทางบก

หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งราชบุรีก็ยืนยันว่า

ส่วนตัวผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สวยสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์สวยอะไรเนี่ยมันมีจริงไหม

และไม่มีผลกับขนส่งแน่นอน

ภายในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ
ก็เป็นเรื่องปกติ แล้วจากการที่ท่านลงพื้นที่ ในการ ตั้งด่านตรวจเคยเจอรถบรรทุกที่มีการติดสติ๊กเกอร์บ้างไหมครับ มันก็คงเจอเคยเจอนะแต่เราอย่างที่บอกอะไม่ได้สนใจนะมีไม่มีเราก็จับหมดอยู่
ครับไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นถ้าเขาไม่ผิดเราก็ต้องปล่อยเขานะ ก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมายครับ คนบอกเอ้าก็นักข่าวไปตั้งรอก็เลยไม่เห็นหรือเปล่า

บอกแบบนี้นะคะ นายวิชัยสว่างขจรนายกสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานก็บอกว่า
มาถามฝั่งอีสานนี่มาอืมนี่คุณผู้ชมก็บอกไปดูแถวอีสานสิ
เพียบเลย นายกสมาคมขนส่งอีสานบอกว่าสติ๊กเกอร์สวยมีมานานแล้ว
หลายแบบด้วยแบบเดิมหมดอายุหรือถูกกวาดล้าง
ก็ปรับแบบใหม่ออกมาเรื่อยแล้วทำเป็นระบบขนาดใหญ่
มีภาครัฐและนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไง กลุ่มรถบรรทุกที่ใช้บริการสติกเกอร์เหล่านี้เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ต้องบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เพราะทุกวันนี้การแข่งขันด้านการขนส่งสินค้า ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ก็แข่งขันกันที่ราคานี่แหละ
ส่งสินค้าได้ถูกกว่าลูกค้าก็สนใจจะเรียกใช้บริการมากกว่า
และการผ่อนรถบรรทุกเนี่ยต้นทุนมันก็สูงมากบางคนได้เงินมาจากการขนส่งสินค้า
ผ่อนมาเจ็ดปียังไม่หมดเลย ก็ต้องหาวิธีผิดกฎหมายลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มรายได้นี่แหละ
ไม่มีใครอยากผิดกฎหมายไม่มีคือเราเป็นเจ้าของรถเอง
เราก็ไม่อยากให้รถเราวิ่งหนักนะ ใช่ไหมฮะ อืม ครับ
แต่นี่มันอยู่กันไม่ได้จริงๆฮะนี่คือเราเข้าใจในสิ่งนั้น
แต่มันก็เลยทำให้คนน่ะ ออกนอกกฎหมายกันเยอะหน่อยอ๋อแน่นอนฮะแน่นอนฮะเพราะว่าเขามีอ่าพวกนักการเมืองหรือว่ามีพวกผู้ใหญ่อะ
ส่วนมากผู้ใหญ่สนับสนุนให้ขบวนการรถแห่นี่เป็นขบวนการที่ คนที่มีเส้นมีสายทั้งนั้นเลยครับถึงจะทำได้
คือมุมหนึ่งก็คือมันเหมือนกับแหม่มันผิดกฎหมายกันตั้งแต่ต้นทางปลายทางเลยอะ
อันนี้เขาเรียกเก็บสวยเพื่อจะให้ไม่จับเรื่องทำผิดกฎหมาย
ใช่ ทางอีกฝั่งหนึ่งก็อยากทำผิดกฎหมาย
ก็ยอมจ่ายเงิน ท่านผู้ชมจะว่ายังไงเรื่องนี้
ทุกผู้ชมครับทางพลตรีเอกราชลิ้มสังกาศผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะ
เป็นคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว หากพบว่ามีผู้ประกอบการรถบรรทุกรายไหนทำผิดกฎหมาย
ต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด ยอมรับว่าปัญหาเรื่องสวยเป็นปัญหาที่มีมานาน
แต่สวยคือปลายเหตุปัญหาที่เป็นต้นเหตุคือรถบรรทุกน้ำหนักเกินกำหนด
ท่านบอกว่าอย่างนี้นะฮะ ก็เลยต้องแก้ไขอย่างจริงจังนะฮะ
เมื่อผู้ประกอบการได้รับผลกระทบเนี่ยก็เกิดการทำผิดซ้ำนะฮะ
อย่างเช่นจับรถบรรทุกหนึ่งคันน้ำหนักเกินก็ต้องสั่งยึดรถผู้ประกอบการ
ทีนี้พอยึดรถไปแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย
กลัวจะถูกยึดอีกอะไรอย่างนี้ก็เลยไปจ่ายสวย
แต่ความจริงถ้าไม่มีคนเก็บเขาก็ไม่มีคนจ่าย

อันนี้กฎหมายในเรื่องของรถบรรทุกหนักนะครับ ก็จะดำเนินคดีกับผู้ขับขี่ นะครับ จะดำเนินกับ
เดิมเนินคดีกับผู้ขับขี่เป็นหลักก็ทำให้ตัวรถบรรทุกเองเนี่ยนะครับ
ผู้ประกอบการเองเนี่ยยังไม่ได้รับผลนะครับ
ในการดำเนินการตามกฎหมายมากนักหากมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
นอกเหนือจากที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้วนะครับยังจะต้องดำเนินการทางด้านวินัย
แล้วก็การปกครองนะครับอย่างเคร่งครัดและจริงจัง
เอาล่าสุดคุณวิโรธบอกว่าเขาเริ่มแกะสติ๊กเกอร์กันแล้วนะฮะเอาลองดูหน่อย
มีใช่ไหมที่มีคลิปที่เขานี่นี่นี่ อ่าลอกเห็นเห็นเลยปล่อยน้องคืนสู่ป่าอุ้ย บอก
น้องคืนสู่ป่าแล้วเห็นไหม ชอบจังเลยค่ะที่เดี๋ยวนี้มันมีโซเชียลมีเดียแบบนี้ อ่าเห็น
มันเห็นชัดดีอะค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับคุณวิโรจน์ลักษณะดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะ
ได้พูดถึงกรณีที่ ผู้การทางหลวงเนี่ยบอกว่ายังไม่มีข้อมูลกำลังตั้งคณะทำงานตรวจสอบนะฮะ
เอาฟังคุณวิโรธหน่อยนะฮะ แล้วถ้าเกิดไม่รู้ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วแหละ
ว่าเติบโตทำงานมากี่ปีแล้วนะครับ อยู่ในหน้างานมากี่ปีแล้ว
คิดว่าไม่รู้แล้วประชาชนก็บอกว่ามีมาหลายสิบปีแล้ว
ต้องทบทวนตัวเองแล้วถ้าไม่รู้ก็อย่าทำ
ขอย้ายตัวเองไปนะครับให้คนที่รู้เข้ามาทำดีกว่า
ผมจะทำให้คนที่ไม่ดีที่รีดไถประชาชน
จบชีวิตลงด้วยการเป็นยาจก สิ้นเนื้อประดาตัวให้ได้
นี่คุณวิโรธบอกจะเดินหน้าเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่าง
แล้วส่งเรื่องให้ปปชแล้วก็ปปงดำเนินการตรวจสอบต่อไป
คุณวิโรธนี่ถึงขั้นบอกว่าไม่ต้องมาติดต่อไม่ต้องเอาอะไรมา
จะแลกเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นไปเจอกันที่ปปชเลย ตรวจสอบยึดทรัพย์อะไรกันอย่างนั้นเลย อ่า